ไปใต้บ้างดีกว่าไปดูที่สตูนกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าบรรยากาศการนับคะแนนการออกเสียงที่จังหวัดสตูน
หลังมีประชาชนเดินทางไปออกเสียงประชามติ

ในแต่ละหน่วยก็ทำการนับตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ
ท่ามกลางประชาชนที่มารอดูผลคะแนนเพียงส่วนน้อยเท่านั้น
ขณะที่หน่วยออกเสียงที่ สาม และก็ สี่ บริเวณอาคารเรียน
โรงเรียนบ้านนาลานตำบลควนขันอำเภอเมืองสตูน
ไม่มีประชาชนมารอดูผลการนับคะแนนบรรยากาศ
หลังการไปออกเสียงแล้วก็เป็นไปอย่างเงียบเหงานะครับ
ขณะที่หน่วยออกเสียงที่ สิบ และ สิบเอ็ด ที่ตั้งอยู่ใกล้เคียงกันบริเวณ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูนมีชายพิการนั่งวิวแชร์ออกไปใช้สิทธิ์
และบอกว่าเป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้ใช้สิทธิ์ในการร่างรัฐธรรมนูล
อยากมีส่วนร่วมในการสร้างประวัติศาสตร์ในครั้งนี้นะครับ
ขณะที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดสตูนได้ออกมาใช้สิทธิ์
ที่หน่วยออกเสียงที่ สิบเอ็ด เช่นเดียวกันนะครับ
เมื่อวานหลายท่านได้ไปร่วมออกเสียงประชามติกันนะครับ
แล้วเมื่อวานมีผู้สูงอายุนะคุณ
วัย หนึ่งร้อยสี่ ปีเป็นคุณทวดเลยได้ไปออกเสียงประชามติด้วยนะครับ

โอ้โหลูกหลานก็พาออกไปนะ
สตูนมีผู้นั่งวิวแชร์ใช่ไหม
ที่เพชรบูรณ์มีผู้สูงอายุร้อยสี่ปีนะครับ
ไปดูบรรยากาศที่ภาคอีสานกันบ้างนะคะ
ที่จังหวัดยโสธรคนนี้
ดังไปแล้ว ในโลกโซเชียลมีเดีย น้องน้ำเต้านะ คะ อ่าฮะครับอ๋อน้อง น้ำเต้า
ปั๊มน้ำมันผู้โด่งดังในโลกโซเชียลนะคะ

นางสาวนวลปรางศรีบุญมีหรือว่าน้องน้ำเต้าอายุสิบเก้าปี
สาวปั๊มน้ำมันผู้โด่งดังในโลกโซเชียลค่ะ
ออกไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติครั้งแรก
ที่หน่วยออกเสียงที่หนึ่งวัดฟ้าหยาดอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะคะ
ส่วนที่หน่วยออกเสียงที่ห้าตำบลหัวเมืองค่ะ
คุณยายคำอาจแสงอายุหนึ่งร้อยสี่ปีก็ออกไปใช้สิทธิ์เช่นกัน
ก่อนที่จะกลับไปอวยพรให้กับทุกคนนะคะ
อันนี้ที่ไหนนะคุณยายหนึ่งร้อยสี่ปีเนี่ย

ยะโสธรนะฮะ
อีกหนึ่งจังหวัดค่ะไปดูกันที่สุรินทร์กันบ้าง
บรรยากาศออกไปใช้สิทธิ์เขาบอกว่าที่นี่คึกคักย้ำว่าทั้งวัน
โดยเฉพาะที่สารากลางหมู่บ้านตาพรามหน่วยออกเสียงที่
หมู่ที่ แปด ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะค่ะ
เป็นพื้นที่ติดชายแดนไทยกับกัมพูชานะคะ
เพราะว่ามีผู้สูงอายุให้ความสำคัญกับการออกมาใช้สิทธิ์กันทั่วหน้า
โดยเฉพาะสามตายายที่แต่ละคนมีอายุเกือบเก้าสิบปีแล้วนะคะ

ต้องใช้ไม้เท้าในการค้ำยันเดินเข้าไปในครูหาเพื่อใช้สิทธิ์
บางคนก็มีลูกหลานขี่รถจักรยานยนต์มาส่งถึงหน่วยออกเสียงเลย
คุณยายดิฉันเมื่อวานนี้ก็ไปใช้สิทธิ์เหมือนกัน
คุณยายดิฉันอายุหนึ่งร้อยปีคุณลุงกับคุณแม่พาไป
แข็งแรงอยู่เลยนะคุณตาคุณยายบางท่านบอกว่ายังแข็งแรง
ยังมองเห็นสายตายังดียังขีดกากบาทได้อยู่นะครับ
แล้วก็บางท่านเป็นไอดอลของคนในชุมชนเลยนะนะครับ